คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่กลาย เป็นประเด็นในโซเชียลจำได้ไหมครับโอ้โห
พยาบาลที่กระดกกระดกอะไรนะขวดเขียว

ใช่ค่ะคือพอมันกลายมาเป็นประเด็นคนแชร์กันเยอะมาก
เรื่องนี้นี่ต้นสังกัดต้องมีการมาตรวจสอบแล้วนะ
เห็นว่าพยาบาลคนนี้ตอนนี้เขาสั่งพักงานแล้ว

พยาบาลคนอื่นที่ดูเหมือนจะจัดปาร์ตี้ล่ะ

มันก็มีคลิปนี้กับคลิปอื่นนะที่แบบตั้งกลุ่มเลย
ถูกต้องอยู่ในสถานพยาบาลนี่แหละ
และเมื่อเช้านี้นะคะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายแพทยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ก็เป็นผู้แทนสภาพยาบาลประจำจังหวัด
เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมค่ะ

โรงพยาบาลเอกชนสั่งพักงานพยาบาลคนนี้แล้วนะคะ
เฉพาะคนคนที่เห็นว่ากระดก
ชุดขาวคนนี้ส่วนคนอื่นในกวนเนี่ยยังนะ
ค่ะเขาอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อได้จริงอยู่

จริงข่าวนี้สายสืบโซเชียลเขาเก่งนะคุณนะ

พยาบาลที่ไหนคนก็บอกพยาบาลอายุทยา

เมื่อวานสภาการพยาบาลบอกว่าจะต้องตรวจสอบนะ
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไหนสรุปเป็นที่อายุทยาจริง
นี่ไงแล้วอย่างที่บอกว่าพอสั่งพักงานคนนี้แล้ว

ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมันมีหลักฐานมีความผิดจริง
ก็จะต้องถูกลงโทษไปด้วยนะคะ
มันก็ผิดตามพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทีนี้การแต่งตัวเนี่ยแต่งชุดพยาบาลทำตัวไม่เหมาะสม
อันนี้สภาพยาบาลก็จะเข้ามาดูแลมาจัดการในส่วนนี้นะคะ

เพราะว่าทางสภาพยาบาลเองเขาบอกเลยนะไม่ได้นิ่งนอนใจ
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
นี่ไงพอหลังจากที่มีคลิปหลุดออกมา
เอาจริงนะพยาบาลคนนี้เธอก็เครียดค่ะ

แล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนเป็นที่แรกเลยนะ

ก็ดันมาลงคลิปแบบนี้นะคุณนะ
คือหลายคนก็ไปถามคุณเข้าเวรกันอยู่หรือเปล่า
แล้วถ้าคุณเมาคุณจะดูแลคนไข้กันยังไง
ถ้าเกิดมีเคสฉุกเฉินมาล่ะแล้วคุณจะทำยังไง
เดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทางสสจอยุธยาเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะลงพื้นที่ไปดูหน่อย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กัน
มันกลายมาเป็นประเด็นร้อนเพราะคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก จริง ๆใช่ ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าแค่เป็นการประชุมของทางส สจจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะแต่ว่าผู้บริหารโรงพยาบาลต้นสังกัดซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยยังไม่ออกมาให้ข้อมูลใดๆแล้วก็ ตัวอืม ใช่ค่ะ
พยาบาลในคลิปเนี่ยก็ยังไม่ออกมาให้ข้อมูลใดๆนะฮะแต่ก็รับทราบแล้วล่ะว่าเธอก็เครียดอยู่นะครับ